คุณผู้ชมสมัยที่เราเป็นนักเรียนเราท่องกันมาตลอด
ขยะไม่เป็นที่เสียศักดิ์ศรีทั้งโรงเรียน
ถ้าเกิดระดับประเทศก็ทิ้งขยะไม่เป็นที่เสียศักดิ์ศรีทั้งประเทศ

คุณอาจจะเป็นฆาตกรก็ได้นะถ้าเกิดว่าคุณทิ้งขยะไม่เป็นที่
เพราะสัตว์ต่างมันอาจจะกินเข้าไป
แล้วล่าสุดเมื่อก่อนจำได้ไหมสักประมาณ สองสาม เดือนที่แล้ว
สัตว์น้ำมันกินเข้าไปมันอุดตันมันตาย
แล้วนี่ล่าสุดกวางป่าเดินกินถุงพลาสติกแบบนี้

คุณรู้ใช่ไหมว่าพลาสติกกว่าจะย่อยเนี่ยเป็นพันปี

นี่ดูสิแล้วที่มันเคี้ยวไม่ใช่ย่านะคุณ
ไม่ใช่ผลไม้นะมันคือถุงพลาสติกค่ะ
นักท่องเที่ยวเขาเห็นคลิปนี้เขาบอกว่าอดรนทนไม่ไหวนะ

ประจานเลยนะใครไปเที่ยวคุณต้องเก็บนะ
ขยะต่างโดยเฉพาะถุงพลาสติก
ที่นี่คืออุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ค่ะ
นักท่องเที่ยวเห็นแบบนี้ก็พยายามถ่ายคลิป
แล้วนำมาโพสต์เตือนนักท่องเที่ยวทั้งหลาย
บอกว่าคุณไปเที่ยวแล้วคุณมีจิตสำนึกหน่อย
ขยะให้ถูกที่ถูกทางช่วยกันหน่อยได้ไหม
ถุงพลาสติกให้มันดีให้มันเป็นที่
เพื่อป้องกันไม่ให้สัตว์นำมากิน

วานมันกินเข้าไปมันกลายเป็นอุดตันลำไส้

ล่าสุดค่ะกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช

งดใช้ถุงพลาสติกเป็นรูปนี้แล้วค่ะ
ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมนะคะดีเดย์คือวันพรุ่งนี้
เพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อสัตว์ป่าแล้วก็สิ่งแวดล้อมด้วย
ยอมใจภาพโปรโมท
นี่ แต่เอาจริงมันไม่ยากเลยนะคะ
คุณเอาไปกี่ชิ้นคุณก็หยิบกลับเท่านั้นชิ้น

ถ้าคุณถือไปได้คุณก็ต้องถือกลับได้

แต่ก็เป็นเรื่องน่าสลดอีกเหมือนกันค่ะ
เป็นเต่าทะเลน้ำหนักกว่าร้อยกิโลกรัมนะคะ
นอนตายเกยตื้นอยู่ที่ริมหาดบางพระ
ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีเนี่ย

มันมีแผลขนาดใหญ่เลยที่กระดอง
คิดว่ามันน่าจะถูกใบพัดเรือสินค้าขนาดใหญ่
ตีจนกระดองแตกแล้วก็ตาย
จนถูกคลื่นซัดเกยตื้นมาริมหาดนะคะ ชาวบ้านที่พบซากเต่าเขาเล่าบอกว่าเดินเล่นอยู่ริมหาด หันไปเห็นเต่าตัวนี้นอนตายเกยตื้นอยู่ ตอนนั้นน่ะไม่รู้จะทำยังไงก็เลยรีบแจ้งกู้ภัยให้มาตรวจสอบ ชาวบ้านบอกเลยว่าเดือนก่อนน่ะก็เจอเหมือนกัน
เต่าทะเลตายเกยตื้นแบบนี้แหละ
ยังไม่รู้สาเหตุเลยว่าเกิดจากอะไร
พอเจ้าหน้าที่กู้ภัยและชาวบ้านหามซากเต่าขึ้นท้ายรถกระบะ
ส่งต่อให้ศูนย์วิจัยและพัฒนาทรัพยากรทางทะเลชายฝั่งผ่าพิสูจน์ซากเต่า
เขาก็บอกว่าเดี๋ยวพอพิสูจน์อะไรเสร็จแล้วเนี่ย
จะชี้แจงให้ทราบต่อไปว่าเต่าตัวนี้เป็นอะไรตายกันแน่

อืมอะเมื่อสักครู่คุณผู้ชมส่งมาชวนไปสวดมนต์ข้ามปีที่วัดบางพีใหญ่
หรือว่าวัดหลวงพ่อโตก็ไปกันได้นะครับ